ใครจะเลิกก็ช่างมันค่ะแต่คู่นี้ค่ะหวานกันค่ะ
คนนี้เมื่อก่อนดังมากเนี่ยค่ะคนนี้เลยคุณผู้ชม เซ็กซี่
อย่างที่ทราบกันช่วงโควิดนะคะนางก็ไม่ได้เหงานะคะ
นี่เลยนะคะโพสต์ภาพกับแฟนนุ่มเทรนเนอร์สุดหล่อนะคะ
เขาบอกว่าชื่อปวินนะคะเป็นนุ่มลูกครึ่งนี่แหละค่ะ
คือเขาบอกว่าหวานมากนะคะเล่นเอาเจ้าไวรัสเนี่ยไม่กล้ายุ่งเลยค่ะ
ขยับแข้งขยับขานะคะและบางช็อตเนี่ย

ใช่นะคะก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวกันแทบไม่ทันค่ะ
โดยเฉพาะคลิปนี้เลยนะคะริมสระว่ายน้ำค่ะ
จุ๊บทั้งหอมก่อนออกกำลังกายนะคะ
แคปชั่นที่คุณแอนนี่บอกว่า
วันนี้ไม่อยากออกกำลังกายคนเดียวเลยเชิญคุณเบบีมาออกซะหน่อย
ใครมีคู่ชวนคู่ออกมานะคะใครไม่มีคู่ก็ชวนคนในครอบครัวก็ได้
ปลไม่ดราม่านะจ๊ะเราไม่ได้เจอใครถ้าเป็นไปได้ก็ออกกำลังกายด้วยกันทั้งคู่นี่แหละค่ะ
ถ้าเป็นก็เป็นทั้งคู่ไปเลยคุณผู้ชม
ก็เรียกได้ว่านะคะสาวแนนนี่นะคะเป็นเจ้าของวิชา
วดแฟนยังไงให้ดูชิลในช่วงโควิด
ดูแบบน่ารักใช่ไหมแล้วคนไม่มีคู่ทำไงชวนกันเองสองคน
แต่จะยกแบบนี้ไหวไหมคะขอขึ้นคอหน่อย

ก็ออกกันไปเองละกันคนโสดอิจฉาตาร้อน